ตามกันต่อเลยคุณผู้ชมกับกรณีที่มีเด็กประทุมคงคานะคะ
ถูกเด็กช่างเทคโนโลยีกรุงเทพแทงจนเสียชีวิตคารถเมย์
ตอนนี้มีการแจ้งข้อหาเด็กช่างกรุงเทพคนนี้แล้วนะคะ
เป็นข้อหานักเลยสามข้อหารวมถึง
เมื่อวานมีบรรยากาศของครอบครัวนะคะของน้องที่ถูกแทงจนเสียชีวิตเนี่ย
ไปรับศพที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกรด้วย
เพื่อจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสะพานย่านคลองเตยค่ะ
ก็มีครอบครัวมีญาติเพื่อนแล้วก็คนสนิทมาร่วมรดน้ำศพท่ามกลางความโศกเศร้า
สมาคมศิษย์เก่าปฐุมคงคาเองก็เดินทางมามอบเงินช่วยเหลือในการทำศพด้วยนะคะ
เรามีโอกาสคุยกับพี่สาวของผู้ตายน้องมหกปฐุมคงคาที่ถูกแทงน้องก้าวเนี่ยนะคะ
พี่สาวเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเธอนี่แหละเป็นคนไปส่งน้องก้าว
ไปสอบแกดแพทย์ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

แต่ว่าน้องก้าวบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับเอง

น้องก้าวก็ไลน์มาหาเธอบอกว่าสอบเสร็จแล้วนะ
นี่กำลังรอรถเมษายหนึ่งแปดศูนย์กลับบ้านอยู่
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกับน้องอีกเลย

เป็นเด็กที่อัธยาศัยดีช่วยงาน

คนอื่นก็จะแบบเวอร์ไปอะไรอย่างนี้

เพื่อนเยอะไม่ค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกอะไรกับคนนั้นเลย
ไม่อยากพูดถึงคนนั้นเลย
เราอยากบอกอะไรเขาไหมต้องมีอะไร

ไม่รู้สึก

คิดด้วยตัวเองได้แล้วโตแล้ว

ว่าตอนที่น้องก้าวถูกแทงไปแล้วอะ

แต่ตามร่างกายเนี่ยแผลโดนแทงมันไปหลายแห่งแล้วอะค่ะ

คือเลือดน้องก้าวไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ

เฮ้ยรถรถตกลงรถอะไรมาเอ็ดวาน

พาตัวน้องส่งโรงพยาบาลเทพธารินที่อยู่ใกล้ที่สุด

ค่ำวันที่ยี่สิบสี่กุมภาน้องก้าวก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งครูที่ปรึกษาน้องก้าวก็เนี่ยมีการโพสต์ข้อความบอกว่า
น้องก้าวเป็นครูที่ครูเป็นครูที่ปรึกษาน้องกล้าวตั้งแต่อยู่ม๑
เป็นเด็กดีเรียบร้อยน่ารักมีจิตอาสา
ขยันไม่เคยเกเรไม่ทำร้ายใคร
อีกสองวันก็จะจบการศึกษาอยู่แล้ว

แล้วก็มีการตั้งคำถามทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่า

จำเป็นต้องทำลายอนาคตเด็กดีขนาดนี้เลยเหรอ

ส่วนกรณีของเด็กเทคโนโลยีกรุงเทพที่เกาะเหตุค่ะมือมีด
ล่าสุดตำรวจดำเนินคดีสามข้อหาหนักเลยนะคะ
ข้อหาแรกฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาที่สองพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหาที่สามพกพาอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งสาเหตุที่แจ้งข้อหาโดยเจตนาเนี่ย
เนื่องจากว่าลักษณะแผลที่คนร้ายแทงเหยื่อจำนวนหลายแผล

มันเป็นการหวังผลที่ทำให้น้องก้าวเสียชีวิต
ก็ร่วมกันกับนักสหวิชาชีพในการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ส่งตัวให้กับสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็ก
เพื่อควบคุมตัวต่อไปอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดในรถเมย์
ที่ให้เห็นเนี่ยเห็นจังหวะเห็นไหมคะ

มากับแฟนคือใส่เสื้อคู่ด้วยคู่นี้ขึ้นมาก่อน
แล้วก็นั่งอยู่ด้านหลังแล้วน้องก้าวขึ้นมาทีหลังแล้วไปนั่งด้านหลัง
คู่นี้ก็เหมือนพอเห็นปุ๊บว่าเป็นต่างโรงเรียนกัน

ไปนั่งที่อื่นเลยไปไกลลงไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยเกิดเป็นปากเสียงกันแล้วก็ทะเลาะกันขึ้น
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เราเห็นว่าการติดกล้องบนรถเมย์เป็นประโยชน์มาก

เป็นประโยชน์มากทำให้เราเห็นพฤติกรรมแล้วก็จับคนร้ายได้เร็วมาก
แล้วมันก็คาหนังคาเขาปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าภาพมันฟ้อง นะครับ